สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศ
ดูกันได้ทุกเพศทุกวัยไม่ใช่เฉพาะแค่คอบอล
และสัปดาห์นี้เราจะพาท่านผู้ชมไปย้อนวันกับเรื่องราวสุดประทับใจ
ของฟุตบอลไทยในอดีต ที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้
หรือเคยได้สัมผัสกับที่นี่ พิพิธภัณฑ์คณะฟุตบอลแห่งสยาม
พระตำหนักทับแก้วจังหวัดนครปฐม
เป็นสถานที่เก็บความทรงจำไว้มากมายเหลือเกินจริงไหมครับ
ผมว่าถูกต้องเลยเพราะว่าเราเก็บทุกอย่างให้เกี่ยวฟุตบอล
ลูกบอลจริงๆป่ะ
สมัยก่อนจะเป็นหนังหนังอูดข้างนอกนะคะเป็นหนังสัตว์แท้เลย
ข้างในเนี่ยจะเป็นกระเพาะหมู
อันนี้ตอนที่เปเล่มาเมืองไทยปี สองพันสิบห้า นะครับ ครับ โอ้เชิญเลยฮะ
แล้วเปเล่ก็เซ็นชื่อเต็มนะครับ
พร้อมพูดคุยถึงระบบการเล่นของทีมชาติชุดปัจจุบัน
ไปกับแขกรับเชิญสุดพิเศษ อดีตเพื่อนร่วมทีมของโค้ชซิโก้ยุคดรีมทีม
โค้ชวัง ธวัชชัยดำรงอ่องตระกูล
แล้วเราจะไปบอลโลกเมื่อไหร่ครับ
คือเมื่อไหร่ผมถามว่าตอนนี้เราเราเริ่มหรือยัง
ทั้งหมดนี้ติดตามกันได้เต็มๆในรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้
เพื่อชัยชนะจะเชียร์สุดแรงใจเราจะเชียร์บอลไทยเพื่อคนไทย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้

รายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศนะครับ
ดูกันได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ
ไม่ใช่เฉพาะนะแค่คอบอลเท่านั้นนะครับ
และแน่นอนครับโค้ชซิโก้นะครับยังอยู่กับเรานะครับ
วันนี้มีเรื่องราวดีเกี่ยวกับทีมชาติไทยมาเล่าให้เราฟังด้วยครับ

พระตำหนักทัพแก้วพระราชวังสนามจันทร์ครับ
เป็นสถานที่เก็บความทรงจำมากมายทางประวัติศาสตร์นะครับ
เกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลล้วนเลยครับ
แต่ตอนนี้นะครับท่านผอรอเราอยู่แล้วครับ

ตอนนี้ครับผมขึ้นมาอยู่ที่นี่แล้วฮะเรียบร้อยนะครับ
พิพิธภัณฑ์คณะฟุตบอลแห่งสยามนะครับ
เราอยู่กับท่านผอจิรัตน์จันทเซน

ท่านค่ะ

พาชาวไทยนะครับแฟนบอลรายการของเราเชียร์บอลไทยกับซิโก้นะครับ

พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นี่ก่อตั้งมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ

คือตอนที่ตั้งปี สองพันร้อยสี่สิบหก เนี่ย
มันแค่การเก็บรวบรวมข้อมูลสถิติของทีมชาติไทย

ยังไม่มีสถานที่ สถานที่

นักฟุตบอลนักเขียนนักประวัติศาสตร์แฟนบอลรวมตัวกัน
เพราะเราอยากรู้เรื่องของทีมชาติของเรา
ถูกไหมฮะว่าใครยิงประตูกี่ประตูลงเล่นแมทแรกเมื่อไหร่
จนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยต้องขอบคุณทางสำนักพระราชวัง
คือสำนักราชวังต้องการให้เรื่องเกี่ยวกับ
พระราชกรณียกิจของรัชกาลที่หกทั้งหมดเนี่ยอยู่ในพระราชวังสนามจันทร์
เนื่องจากว่าในหลวงราชการที่หกของเราเนี่ยเป็น

นำกีฬานี้เนี่ยเข้ามาสู่ประเทศไทยเป็นครั้งแรก ใช่ค่ะ

เมื่อกี้ผมได้เกิดท่านผู้ชมไปบอกว่า
ผมว่าถูกต้องเลยเพราะว่าเราเก็บทุกอย่าง
ที่เกี่ยวฟุตบอล เก็บแม้กระทั่งไอ้
กากตั๋วพูดคำว่ากากตั๋วคือ ตั๋วที่ไม่สมบูรณ์ นะครับ อ๋อฮะ
หรือแม้แต่เมื่อกี้เราจะเห็นว่ามีพวกเหรียญรางวัล
เสื้อผ้าทีมชาติไทย ตั้งแต่ยุคไปโอลิมปิกนะครับ ครับ
โดยถ้าเป็นของต่างประเทศที่สำคัญที่นี่ก็จะเป็นเสื้อเปเล่
ตอนที่เปเล่มาเมืองไทยปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ

ชนะทีมกรุงเทพผสม หก ประตูต่อหนึ่งนะครับ
แล้วเปเล่ก็เซ็นชื่อเต็มนะครับในเสื้อ
หลังจากกลับจากเมืองไทยไปประมาณสามปี
เปเล่ก็แขวนสตั๊ดนะครับ อ๋อ
เปเล่เคยมาเมืองไทยนะครับ แล้วมาแข่งบอลกับเราด้วย

เซ็นในเสื้อแล้วมอบให้กับคุณนิวัฒน์ศรีสวัสดิ์สิงห์สนามสุข นำมามอบให้ที่ ครับ เชิญครับ อ๋อ เหรอ มีอะไรอีกไหมฮะอาจารย์ อ้าวโชว์เชิญครับโอ้โห นี่คือถ้วยที่ใหญ่มากเลยนะครับถ้วยอะไรครับ ครับ กล่าวกันว่าถ้วยใบนี้นะครับ
เป็นถ้วยที่สูงที่สุดและใหญ่ที่สุดในโลก

คือเราวัดจากฐานขึ้นถึง ยอด ยอดนะครับ
อันนี้คือถ้วยพระราชทานควีนครับ
ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ครับ
ในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ ครับ
ภาคีสมาชิกรวมตัวกันเพื่อเล่นฟุตบอลและ
นำรายได้ค่าผ่านประตูทูลเก้าพระองค์ท่านนะครับ
ถ้วยใบนี้ จะเห็นราชลัญจกรสกนะครับ
เป็นทองคำหนักสี่บาท นะครับครับ
พญานาคหกตัวเป็นพลอยสิบสองเม็ด

นะฮะนี่คือหนึ่งในถ้วยประวัติศาสตร์ของประเทศไทยนะครับ

ตอนนี้เราลงมาด้านล่างนะฮะ

แล้วก็ความเป็นมาของคำว่านักเลงฟุตบอล
นักเลงฟุตบอลทำไมใช้ชื่อนี้

ก็คือผู้เชี่ยวชาญหรือผู้เก่งในเรื่องนั้นๆ
นักเลงพระนักเลงโขนนักเลงระนาดนักเลงยิเตยิเก

เราย้อนยุคครบรอบ หนึ่งร้อย ปีเมื่อวัน

ที่เคยติด มารับ

ประมาณว่าคงไม่ต่ำกว่าหกสิบหรือเจ็ดสิบปี
โอ้ ทำไมต้องมีเยอะ นะครับ

ตู้นู้นนี่ล่าสุดเลย

ก็อย่างที่เรียนคุณแท่งนะครับว่า
นี่คือเสื้อที่เราให้กับนักฟุตบอล
สองร้อยกว่าคนเมื่องานหนึ่งร้อยปี
แล้วก็นักบอลทุกคนทุกรุ่น
แม้แต่คุณปียพงศ์ได้มาเซ็นชื่อในเสื้อแต่ละตัว

เป็นแชมป์อาเซียนคัพในรอบ สิบสอง ปี
แล้วปีนี้เมื่อต้นปี

นี่แหละครับคือชุดที่ชนะเลิศ
ในรอบ หนึ่งร้อย ปี นะครับใช้ความเคียง
นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทยเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม
เพราะที่นี่ยังมีเรื่องราวความทรงจำเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทยอีกมากมาย
พร้อมกับช่วงหน้าแขกรับเชิญอดีตทีมชาติ

ใต้ ก็ชัยชนะจะเชียร์สุดแรงใจเราจะ
เชียร์บอลไทยเพื่อคนไทย